คุณผู้ชมมาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
เบลล่ารานีเลิกรากันไปกับพี่เวีย
เรารู้แล้วสองสัปดาห์ผ่านไปแล้ว
เรื่องนี้ก็ยังเป็นกระแสอยู่นั่นเองค่ะ

เขามางานอีเวนต์เป็นครั้งที่สองค่ะ
ล่ามาในชุดผ้าไทยเข้ามาเดินแบบสวยมากคุณผู้ชมค่ะ
เบลล่านี่นะคะนี่มาปรากฏตัวเลยโชว์ตัวกันมาเลย
สุดเลยใช่ไหมเนี่ย สวยมากนี่ล่าสุดเลยค่ะ

ท่ามกลางกองทัพพี่สื่อมวลชนที่วันนี้ก็ไปติดตาม
ทำข่าวน้องเบลล่ากันแบบแน่นตับเลยค่ะ

เรื่องราวของเบลล่ากับพี่เวียนี่นะคะ

แต่ไอ้เกือบสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเอาจริง
ทุกวันก็ยังมีกระแสข่าวเบลล่ากับพี่เวียกันอยู่

เบลล่าจะพูดถึงกระแสดราม่า
หลังจากการปิดฉากรักมาราทอนของตัวเองหรือเปล่านะคะ
รวมไปถึงบรรยากาศในวันนี้แหมเห็นแล้วชื่นใจนะ
เพราะว่าคนรักเบลล่า
ป้ายไฟใหญ่เห็นมาแต่ไกลเลยค่ะ

คือคนรักก็ไปยืนรอไปให้กำลังใจ

ส่งกำลังใจให้กับศิลปินที่เขาชื่นชอบนั่นเองนะคะ
ล่าก็สีหน้าสีตาสดใสนะคุณผู้ชมนะ

ความน่ารักอีกอย่างหนึ่งของนางเอกสาวคนนี้นะ

หลังกล้องเนี่ยก็เป็นกันเองน่ารักมากเลย

เขาป่วยภูมิแพ้กำเริบขั้นรุนแรงค่ะ
จนต้องเข้ารักษาตัวอยู่ในไอซียู

บุ๋มบอกเลยว่าทีมแพทย์ก็เก่งส่วนหนึ่ง

เพราะว่าน้องเบลล่าเนี่ยส่งต้นไม้มงคลมาเยี่ยมไข้พี่บุ๋มนั่นเองค่ะ
ส่งให้ถึงที่เลยเสียบการ์ดมาด้วยนะคะ
บอกว่าขอให้พี่บุ๋มหายไวเป็นห่วงเสมอ
แล้วก็เขียนมาบอกนี่เบลล่า
พี่บุ๋มโพสต์ภาพนะคะแล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากคนสำคัญนั่นเองนะ
ดอกไม้แบบนี้สดชื่นเลยรู้สึกหายป่วยทันทีนะคะ
แล้วก็ติดแฮชแท็กไปที่น้องเบลล่าติดแท็กไปด้วยนะคะ
พี่บุ๋มเนี่ยเล่าให้เราฟังให้พี่แจ๊กกะลีนฟังด้วย

เราก็ถามว่าพี่บุ๋มไปสนิทกับน้องกันตั้งแต่เมื่อไหร่
เพราะว่าเขาเคยร่วมงานกันตั้งแต่ละครเรื่องลูกธาตุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด

และที่ผ่านมาค่ะพี่บุ๋มก็เล่าให้ฟังว่า
เบลล่าเนี่ยเอาจริงเป็นคนปิดทองหลังพระเหมือนกันนะ

ชอบทำบงทำบุญเวลาพี่บุ๋มเข้าไปออกงานทำบุญ

มาสนับสนุนตลอดสนับสนุนแบบเงียบไม่บอกชื่อด้วย
แต่พี่บุ๋มบอกให้แล้วกันนะคะในความดีความน่ารักของน้องนะคะ
อย่างล่าสุดนะคะที่น้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ย
กรทำดีพี่บุ๋มเข้าไปช่วยใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าเบลล่าเนี่ยส่งมอบของให้เยอะมาก
แต่อย่างที่บอกไปคือเขาไม่ได้บอกว่าเบลล่ามาช่วยตรงนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
คืออยากช่วยจริงนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านเลยนะคะ